คุณผู้ชมไปที่งานกาชาติมุกดาหารนะคะ
เขาจัดการอีกสองวันจะหมดอยู่แล้ว
จัดกันตั้งแต่เจ็ดถึงสิบห้ามกราคม
พี่บุ๊คเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าพี่เสกโลโซขึ้นร้อง

เจอกูเจอกู
อย่าตีกันครับพี่น้องครับไม่ตีกันครับ
ไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้นะ อ่า
แทนที่พี่เสกจะพูดสนุกไหมครับพี่น้อง

ไม่งั้นคอนเสิร์ตเล่นต่อไม่ได้นี่ล้มลุกคึกคลานกันไป

ในการห้ามทับเนี่ยนะคุณนะ ค่ะพี่บุ๊ค
คือกลายเป็นว่าคนอื่นที่เขาตั้งใจมาสนุกในงานกาชาติตรงนี้
เขาก็หมดสนุกไปด้วยนะคะแต่
เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อผมมีประสบการณ์แล้ว
ปีก่อนก็ตีกันเขาก็เลยมีการวางกำลังเพิ่ม

ใช้เวลา ห้า นาทีในการห้ามทับของวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
สุดท้ายแล้วร้านค้าเอ่ยนะคะคอนเสิร์ตเอ่ย
ก็กลับมาแสดงได้ตามปกตินะคะ
คือประชาชนก็บอกว่าโอ้โหปีนี้เจ้าหน้าที่ดี
เจ้าหน้าที่มาห้ามทับได้เร็วทำงานได้ดีชื่นชมเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะว่าเกิดเรื่องแล้วไหนก็เกิดแล้วนะคะ
นักข่าวทำหน้าที่ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุค่ะ
ไปพบว่างานนี้เป็นงานระดับจังหวัดนะคะ

งานกาชาติของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้า

จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม
แต่เหตุการณ์ตามในคลิปมันเกิดขึ้นคืนสิบสามมกราคม
อีกสองวันก็จะจบงานอยู่แล้วเชียวนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือถูกจัดขึ้นที่หน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีคอนเสิร์ตมาตลอดทุกคืน
แต่ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาดกันของกลุ่มวัยรุ่น
แต่พอมาคืนของที่พิเศษก็ขึ้นโชว์ตัวขึ้นร้องเพลง

วัยรุ่นก็ประกาศศักดาต่อหน้าพี่เสกฮะ
อยากให้พี่เสกเห็นแต่พี่เสกบอกโอ้น้องอย่าตีกันเลย
พี่เสกเขาก็ไม่สนุกด้วยนะคะตั้งใจที่จะมอบความสุขความสนุกให้นะคะ
สำหรับการกาชาติแล้วก็งานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้า
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น
ตลอดจนเพื่อเป็นการหารายได้ให้กับกาชาติจังหวัดมุกดาหาร
ไว้เป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือชาวมุกดาหาร
แล้วก็สังคมที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ